ตั้งใจหน่อย หนึ่งสองหนึ่ง
หัวหน้า ทีมทำไงอะ ฮะ ไม่ทำงี้ดิ หนึ่งสอง หนึ่ง เอาเลย
มาออก สอง อย่ามองแต่ภายนอกสิ
และเมนูอาหารที่พวกคุณทุกคนต้องทำกันในวันนี้
ต้องเสิร์ฟในคืนนี้ให้แก่แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่เราได้เชิญมา
ในขณะเดียวกัน เราก็มีบุคคลสำคัญอีกท่าน เขาคือเชฟอ้ายหลุน
เขาจะเป็นคนคอยควบคุมกับพวกผมนะครับ อาหารของพวกคุณทั้งหมดเครื่องปรุงทั้งหมด
ดังนั้นพวกคุณต้องระมัดระวังแล้ว
ระวัง ระวัง ให้พวกเราเข้ามาอยู่แบบนี้สำหรับเชฟแล้ว มันเป็นอะไรที่ดูจริงจังมากเลยค่ะ
ฉันไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็ไม่อยากให้พวกเชฟทุกคนพูดว่า
คนพวกนี้เข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย
นับเวลาถอยหลังตอนนี้ เริ่มได้
การแข่งขันในรอบนี้ ทีมน้ำเงินและแดงต้องทำอาหารเย็นทั้งสี่อย่างให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด
หลังจาก เก้าสิบ นาที ทั้งสองทีมต้องเริ่มเสิร์ฟอาหารภายใน สอง ชั่วโมง
ต้องเสิร์ฟอาหารสองอย่างให้เรียบร้อย ยึดตามความคิดเห็นของแขก
ความพอใจในทีมไหนน้อยในการแข่งขันครั้งต่อไปจะถูกลงโทษ
เมื่อรอเสิร์ฟจนครบอาหารเย็นทั้งสี่อย่างแล้ว
แขกผู้มีเกียรติจะเริ่มพิจารณาในการคัดเลือกว่าจะเลือกทีมน้ำเงินหรือสีแดง
ทีมพวกเราทำสลัดไข่ยางมะตูมกันค่ะ
แล้วก็ขิงผสมมันเทศ ต้มน้ำตาล แล้วก็มีไก่ผัดถั่วลิสง
แล้วก็ไหลบัวเต้าหู้ซีฟู้ดเป็นของฉันค่ะ
ฉันเป็นคนจัดการไหลบัวเต้าหู้ซีฟู้ดเอง
จริงๆแล้วในเวลาเดียวกันของพวกเราก็ทำอาหารหลายๆอย่างไปด้วย

อาหารทั้งสี่อย่างนี้ ผมว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะ
หลังจากนั้นค่อยทำอาหารอีกสองอย่างที่เหลือ
ฉันได้ยินเสียงของพวกคุณนะ พี่ไป พี่ไปไข่นาน
คุณรู้หรือว่าสับกระเทียมเท่าไหร่ ผมจะบอกอะไรให้คุณนะ
ผมเนี่ยเซียนแห่งกระเทียมนะหั่นกระเทียม ห้าร้อย กรัม
ผมสับจนเละ เอาล่ะทุกท่านครับ ทุกคนทำกันไปถึงไหนแล้วล่ะครับ
ผมสับกระเทียมไปทั้งหมด ห้าร้อย กรัมครับ เล่นนะผมปวดหัวเลยที่ทำกระเทียมสดเยอะแยะมากขนาด
กระเทียมพวกนี้คุณคิดจะเอาไปผสมกับอะไรล่ะครับเนี่ยนี่ซอสของอาหารชนิดไหนกัน
น้ำมันอันนี้น้ำมันคลุกไก่ครับ น้ำมันไก่สนเหรอถ้าเกิดว่าเป็นอาหารชนิดนี้
กระเทียมพวกนี้มันยังค่อนข้างจะหยาบมาก เออ อ๋อต้องทำให้ละเอียดกว่านี้เหรอ
เราไม่นับว่าเป็นกระเทียมก็ได้นะครับกระเทียมบดกระเทียมบดจริงๆจะต้องเป็นแบบ นี้ฮะอืม
เหรอ อ่าคุณดูกระเทียมคุณสิ ทั้งหมดนี้มันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กรวมอยู่ด้วยกัน
ค่ะ คุณมาผสมนี่เลย เดี๋ยวฉันหั่นให้เอง ดังนั้นคุณจะต้องสับกระเทียมให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ
ไม่ฉะนั้นกระเทียมทั้งชิ้นมันจะไม่อร่อยนะฮะ สู้ๆนะครับ สู้ๆ ผมว่ามันกำลังดีแล้วเนี่ย สู้

ซอสถั่วเหลืองอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรือไงอะฮะ อยู่ข้างหน้าตรงนั้นน่ะ

คุณวางใจได้เลย พวกเรามีไปไข่หนานคอยกวนอยู่
งั้นฉันก็วางใจได้แล้วล่ะ
หัวหน้าทีมไม่ได้สั่งให้พวกเราทำอะไรเลย
แต่ว่าพวกเราสั่งให้เขาเป็นคนทำ

เมื่อมีปัญหาอะไรมาก็ไปไข่นานไปไข่นาน
คุณโน่นนี่นะสรุปคือกลายเป็นความเคยชินว่า
เมื่อมันไม่ใช่เรื่องของฉันก็ยังเอาผมไปพูดกัน
ผมรู้สึกว่าไอ้ยะจะเป็นผมหรือไม่ผมก็ไม่สนหรอก
ไม่ใช่ ผักที่คุณหั่นมันแบบดูสิ
เมื่อกี้คุณจะหันได้อีกนะนี่จะต้องชิมสิ้นหน่อยสินี่ไม่เป็นไรนะ

จะให้ฉันช่วยไหมอะก้อง หรูเอ่อ ถ้าหมดแล้วฉันไปนะวางจานนะ รอก่อนยังมีอีกหม้อนึงคุณใส่ไปครึ่งหนึ่ง ก่อนแล้วกัน

เชียน หวังหลิน สวัสดีทั้งสองคน อ่าเป็นไงทำไปถึงไหนแล้ว ค่ะ ค่ะ คุณทั้งสองคนหล่อจังเลยอะ

แต่เมื่อนำพวกเขาทุกคนมาอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่จะต้องมีอาหารขั้นสุดยอดออกมาด้วย

หวังว่าพวกคุณจะเตรียมอาหารจานแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ

คุณช่วยผมเลือกต้นอ่อนข้าวสาลีหน่อยได้ไหม
ฉันทำไม่ทันแล้วอะค่ะ ฉันทำอันนี้ไม่

เพราะฉันต้องช่วยเขาก่อนนะทำไม่ทันแล้ว
จริง ๆ การที่พวกเราแบ่งหน้าที่กันครั้งนี้ก็ออกมาดีแล้วนะ
แต่ว่าการแบ่งงานกับการปฏิบัติจริงมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ
เพราะว่าพวกเราประเมินกันต่ำไป
ในเวลาเร่งรีบ ที่จะต้องหั่นของเยอะแยะแบบนี้นะคะ
หัวหน้าทีมเย่อีเชียนถามหน่อยว่านั่นคือไข่ยางมะตูมหรือเปล่า
ค่ะ ไข่ยางมะตูมค่ะ พวกเราได้ทดลองตอกดูกันก่อน

การแน่ๆเลยนะครับเนี่ยแบบนี้

ค่อนข้างอร่อยเลยล่ะ เป็นไงชิมหน่อยสิ
ร่อยไหมฮะอืม อืม
ผักชี มากินเป็นของอย่าง สุดท้ายละเก่งกันนี่เราอะฮะ

พวกเราจะต้องเริ่มขึ้นอาหารกันแล้วนะครับ
เพราะว่าแขกของเราทุกคนตอนนี้ได้มาถึงเรียบร้อยกันแล้วนะ
เชิญอาจารย์ทั้งสองท่าน รบกวนไปต้อนรับแขกของพวกเราสักครู่นะครับ รบกวนด้วยครับ ส่วน ใช่ได้นะครับ
ทางด้านนี้ก็มอบหน้าที่ให้ผมกับเชฟไอ้หลุนนะครับ พวกเราจะคอยควบคุม อาหาร พวกเขาเอง รอแป๊บหนึ่ง พวกเราได้ เจอกันอ่า พวกคุณ คอยควบคุ มดีๆนะครับอ๋อได้ครับได้ครับอ๋อได้ครับรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รอกัน นานแล้วนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ

ปาร์ตี้ในวันนี้ ทีมสีแดงหลังจากพวกคุณจัดอาหารกันแล้วพวกคุณคิด
ว่าในอาหารทุกจานตรวจเช็คคุณภาพเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถยกมาวาง

คุณคือลำดับที่หนึ่งเอาจานทั้งหมดเอาจานทั้งหมดไปให้เขา

ทีมสีน้ำเงิน ทีมสีแดงอาหารออกแล้วนะ
อาหารจานแรกก็ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วด้วย

วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หลังจากนั้นสิบชั่วโมงงั้น

ผมอยากเห็นท่าทางของหัวหน้าทีมแบบนี้

ทีมสีแดงรถเข็นถาดอันแรกสามารถยกไปเสิร์ฟให้กับแขกทางด้านนอกได้แล้วนะครับ

ทุกคนต้องวางมือจากงานทั้งหมดมาหาผมทางด้านหน้าด้วย

ทีมสีแดงผมอยากบอกพวกคุณว่าพวกคุณทำกันได้ดีมาก

ความเร็วของพวกคุณตอนนี้กำลังนำทีมสีน้ำเงิน
หารจานที่สองกันได้แล้วนะครับ สู้ๆครับ เออนี่ทำอะไรเนี่ย ยกไปได้แล้วเย้ ไปเลย จานนี้ต้อง ยกไปไหมครับ

หลังจากนั้นทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันทำได้ดีมากเลย จากการต่อสู้กับหัวหน้าทีม
เพิ่มความเร็วได้มากยิ่งขึ้นต่อสู้กันต่อไป

ไม่สามารถเสิร์ฟอาหารได้ที่ทำทั้งหมดก็ศูนย์เปล่านะ

เวลาด้วยนะตกลงมาอย่าดีแต่พูดเร่งมือเข้า
แป๊บเดียว เอาวางไว้ตรงกลางสิ ตรงกลางนี่ เอ้าฉันหยิบช้อนให้นะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูสิ เป็นไงครับ รสชาติดีไหมครับ คุณได้ชิมซุปของคุณก่อนหรือเปล่า มันจืด ตอนนี้คุณชนะพนันแล้วงั้นเหรอ เป็นไงครับ จืด
ไปหน่อยเพราะผมเป็นคนกินรสจัด กินรสจัด แล้วมันจืดเกินไปหรือ เป็นไงบ้างเป็นไง
เค็มเกินไป คุณต้องเอาบุคคลที่สามมายืนยันในรสชาติของ คุณ รสชาติเป็น จืดชืด ไม่ ต้อง
ความมั่นใจไปแล้วนะคะ ถามฉันดีกว่านะคะฉันคือหัวหน้าทีม ใช่ ค่ะคนนั้นถูกปลดค่ะ คนอื่น คือหัวหน้าทีมส่วนคน ไม่มีสิทธิ์เอาซุป
เสิร์ฟ เอาซุปเสิร์ฟ โอเค โอเคได้แล้วนะ ครบแล้วยัง ขาดอีกชามหนึ่งอีกชามหนึ่ง เข้าเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้าเรารีบทำอันต่อไปกัน อะเร็
ซุปหอยแผ่นทองมาเสิร์ฟแล้วนะครับ
ฉันรู้สึกว่าอาหารจานแรกของทีมสีแดง
ตอบสนองความอยากอาหารของฉันทั้งหมดเลยล่ะค่ะ
อาหารของทีมน้ำเงินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้
ก่อนจะให้คะแนนผมจะถล่มให้เละเลย
ผมว่าผมจะวิจารณ์ให้เขาแย่เลยล่ะครับ
เอาละในที่สุดผมก็จะได้เสิร์ฟอาหารของทีมน้ำเงินสักที

อาหารเสิร์ฟครับในที่สุดก็ได้เสิร์ฟอาหารแล้ว

ตอนนี้ทีมน้ำเงินของเราพร้อมเสิร์ฟสลัดไข่ยางมะตูมให้กับทุกท่านแล้วครับ

นี่มันไข่อะไรกันล่ะครับอันนี้เนี่ย ดูของส่วนผสมพวกนี้สิมันมีความแตกต่างกันเลยนะเนี่ย ลองเอาของผมกับของคุณมาเทียบกันดูสิครับเมื่อของผมจะดูน้อยกว่า นี่ดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลย หัวหน้าทีมเย่อีเชียนไก่ผัดถั่วลิสงของพวกคุณต้องรอนาน

อาหารพวกคุณไม่ออกจะถือว่าคุณแพ้นะครับ
ตอนนั้นนะผมคิดว่าไม่มีทางเลยจริงๆที่จะทอดไก่ทอดนี้ได้ เวลาก็เหลือน้อย

ดีมากครับ ดีมากเอาละ
ทีมน้ำเงินพวกคุณทำอาหารจานที่สองได้สำเร็จแล้วเตรียมยกไปเสิร์ฟได้ครับ

ตอนนี้ไก่ผัดถั่วลิสงของทีมน้ำเงินได้ออกมาแล้วนะครับ
ครับหัวหน้าทีมสีแดงคุณจูตันและหัวหน้าทีมน้ำเงินคุณเย่อีเชียน
เชิญพวกคุณวางงานทุกอย่างลงมาพบ ผมด้วยค่ะมาแล้วค่ะ
ครับหัวหน้าทีมทั้งสองท่าน ผมอยู่ตรงนี้เพื่อให้โอกาสคุณทั้งสอง
คุณสามารถไปที่ลานประลองเพื่อเรียกคะแนนโหวตให้แก่ทีมตัวเองได้

สู้ๆนะ ถ้ามีอะไร เกิดขึ้นอย่าโทษฉันล่ะฉันเป็นหัวหน้า ทีมนะ ห้าม โทษ รู้นะ ไม่โทษไม่ ได้ ได้
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญหัวหน้าทีมสีแดงคุณจูตันครับ
และหัวหน้าทีมน้ำเงินคุณแย่อีเชียน
จริงๆ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ลุ้นระทึกมากเลยล่ะค่ะ
หวังว่าทุกคนจะอร่อยอร่อยกับอาหารนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนที่ทำไก่ทอดก็คือเชฟใหญ่ของเราคุณจางเลี่ยงค่ะ
เขาใช้แรงใจทั้งหมดในการทำอาหารจานนี้
หวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนทีมสีน้ำเงินของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้พวกเราขอรวบรวมความพอใจของท่านกันสักครู่
ท่านมีต่อทีมน้ำเงินและทีมสีแดงทั้งสองทีมนี้นะครับ ขอเชิญด้วยครับ
ในตอนนี้แขกทุกท่านยึดตามรสชาติอาหารของอาหารสองอย่าง
เพื่อแสดงความพอใจในการโหวตแก่ทีมน้ำเงินแดงทั้งสอง
ตามจำนวนการโหวตทีมไหนได้รับความพึงพอใจน้อย
ในระหว่างการแข่งครั้งต่อไปจะได้รับการลงโทษ
ตอนนี้พวกเรามาดูกันนะครับทุกท่านมีความพึงพอใจเป็นยังไงบ้างกันนะครับ
สีแดงนี่แสดงว่าสนับสนุนหรือว่าคัดค้านเหรอ
สนับสนุนใช่ไหมคะ อ่าฮะอ่าฮะอ่า

กลับมาแล้วใช่ไหมมามามาอยู่นี่อยู่นี่
ผมเชื่อว่าพวกคุณได้พกครึ่งหนึ่งคือความสุข
อีกครึ่งคือความทุกข์ระทมใจ

เอาล่ะคุณจูตัน เป็นหัวหน้าทีมสีแดง
คุณบอกผลการแข่งของพวกคุณให้ผมฟังหน่อยได้ไหม?
ฉันรู้ค่ะว่าวันนี้ลูกทีมของฉันขยันมาก
และพวกเราทุกคนก็หวังว่าวันนี้จะพิสูจน์ให้เห็นความแข็งแกร่งของพวกเรา